คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่คุณมือเหรออ๋อเป็นคนไทยเนอะ
โอเคอะได้ได้ได้ พี่ ทรายขอ อะพี่ ทรายขอ ต้องให้ ไม่เอาเขา ชินนะคะเดี๋ยวัจะมีคน มาไฮไลท์ว่าไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคร บ
ทำไมอยู่ๆถึงอยากเป็นหญิงไทยใจงามขึ้นมา โอ๊ยตาย เป็นมาตลอด มารายการเราเขาเรียบร้อย
ใช่ ไม่ มาแบบไม่รู้หีบรู้ตู้อะไรก็มา ใช่ ก็คือ ไม่รู้หีบรู้ตู้ เฮ้ย หลอกเขามาปะเนี่ย ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกพี่เฟรมพี่เฟรมพูดความจริงกับเราเสมอ อ๋อความจริง คนนั้น
คนนั้นก็คือคุณทรายเจริญปุระครับ เต้ นี่แล้วก็คือชุดเนี่ยที่ใส่มาเนี่ย
สีของกูแปลว่าสีเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ออกจากบ้านมาชมพูส้ม อ่าน้องชายที่ขับรถมาส่งก็ใส่แว่นดำดูแล้วคนนึงแบบ เออ

ไม่ ไม่ใช่ แต่ว่าการตีการตีความสีสีสดใสของเราไม่เหมือนกันไงนึกออกไหม Earth tone มาก
ไม่กูจะบอกว่าสารภาพว่านี่คือสีที่สดใสที่สุดในบ้านกูในตู้เสื้อผ้ากู
ส่วนไอ้นั่นหนักกว่าเอาจริง
ไม่แต่จริงๆก็ดีแล้วก็คือความสดใสของวันปีใหม่ปี
สองพันยี่สิบ สาม เออ ใช่ มันต้องนิดนึง
เราก็เลยเปิดด้วยคนที่แบบสดใสที่สุดในวงการ
ถ้าใครที่ดูอยู่นะคะ ถ้าแบบไม่ไหวตาสู้แสงไม่ได้เนี่ย ฟังเสียงเอา
หรือว่าถ้ายังอยากสู้อยากสู้ใส่แว่นดำดูกรองได้

ตอนที่ดูอยู่ เออ อะ ไปแต่งสู้อย่าไปยอมอย่า ไปยอม
จริงๆเวลาแนะนำตัวทุกครั้งก็จะบอกว่าเป็นนักแสดงค่ะ

ว่าเป็นอาชีพเป็นอาชีพเริ่มต้น
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการเดี๋ยวก็
ถ้าสมมุติว่าอยากได้ห้อยยศยาวขึ้นอีกหน่อย

นักแสดงพิธีกรนักเขียนค่ะ

เป็นเอ่อทำรีวิว

จนถึงบอกว่า ครบละครบละ ทุกอย่าง ครบละ

อยู่ ยังยัง ใช่แต่รู้สึกว่ายุคหลังๆอะหลังจากเด็กกว่าเคนไปอีกก็จะเป็นแบบว่า
จะเริ่มเห็นพี่ทรายในเออในซีรีส์แล้วก็แบบ

อะไรอย่างเงี้ย ใดๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า นักเคลื่อนไหวร่างกาย เฮ้ เฮ้ ใช่

แต่ว่าตอนนั้นก็ยังเด็กๆกันเนาะอืมก็เด็กเท่ากัน ก็เออเออ อายุเท่ากันอายุใกล้ๆกันโอเคโอเค ก็เด็กก็กูก็เด็ก ตอนกูเล่นกูก็เด็กคุยกันเหมือน ห่างกันตอนแรก
ตอนเล่นก็มสองค่ะ เออมันก็ เออ แต่
แต่ว่าเหมือนตอนนั้นอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจดูอะไรอย่างนี้

เพราะว่าต้องคือคือต้องบอกว่ายุคอันนั้นน่ะ

สมกับวัยจริง มันน้อยตามบท
เขาจะใช้แบบสิบแปดสิบเก้ามาแต่งมัธยมกัน

สิบแปด สิบเก้า นี่คือเด็กแล้วนะ เพราะว่าในในโลกแห่งความเป็นจริงอะ
กว่าเขาก็ยังจับใส่มัธยมกันได้อยู่เลย

ใช้คนที่อายุจริงเท่ากับในบทประพันธ์

อื ม อ่าก็คือ วัยนั้นดูเป็นแบบมิติใหม่
แบบเดินเข้ากองไม่ต้องเลือกเลยว่าจะไหว้ใคร

เป็นแบบน้า อาอะไรอย่างนี้ไปเลย อืม
ก็ถือว่าเดบิวต์ตั้งแต่อายุน้อยๆ
นี้เขาก็ทำงานกันเร็วไม่ใช่หรอ เขาก็ มีช่อง มีchannel ของตัวเองหรือเปล่า เออ เออแต่ยุคเรา ใช่ ไม่แต่ว่าในยุค ในยุค ในยุคในยุคเราไง เออ ยุคนั้นมันยากอะเนาะ

ด็กๆแบบเด็ก เด็กๆ เด็กๆเด็กๆ ไปเลย อ่าดารา ดาราเด็ก อ๋อ นี่มาตั้งแต่เด็กๆ เลยใช่ ไหม พี่

ของเรามันคือแบบว่ามาโผล่แล้ว

เฮ้ย ระยะเวลาในวงการอะเคน

นานใช่ไหม ใช่มันคือยาวนานนะ ผู้หญิงเนี่ย

คือมีมีอายุประมาณพันปี

หรืออะไรด้วยซ้ำในในในในหมายถึงว่า

แต่ของไทยเนี่ยคืออายุพันปีแล้วตอนนี้กูพันปีแล้ว

แล้วก็จะจะมีบทอยู่วน อ่าวนวน

อะไรที่มันแบบเปิงมากพิษดาร
พันลึกมากคือตอนเด็กอาจจะมี

นักแสดงท่านอื่นๆนะเขาก็จะแบบ
นอกจากบทแบบใสๆแล้วอยากเล่นอะไรอีกบ้างคะ

พอวนมาถึงปุ๊บต่อจากนี้จะเล่นอะไรอีกคือ มันข้าม มันข้ามไปแล้ว
กลับกับหลายคนอื่น

ว่าฉันเคยสดใสในสักกี่เรื่องกันอะ

ถึงบทสิ หมายถึงบทที่ออกมาเออหมายถึงบทที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ

มีหนักกว่านี้อีก แล้วก็เอากูไปเล่นได้เลยอย่างเงี้ย แต่
แต่จริงๆการเดบิวต์ด้วยล่านี้ก็ถือว่า

เพราะว่าสิบสี่ ใช่ไหมมสอง อืม
รู้สึกว่าได้จะได้สดใสประมาณ ห้า หรือเจ็ดตอนนี่แหละ แป๊บ เดียวอืม

กูเล่นเองกูยังไม่จำเลยว่ากูสดใสไปแล้วอะ

แล้วก็โดนกรอกน้ำยาล้างท่อ

เป็นบ้าแบบกรี๊ดเป็นบ้าอารวาสก่อน

แล้วพอแม่ไปฆ่าคนก็ตามไปด้วยแบบ
ก็คือถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดตอนนี้มึงได้ออสการ์แล้วนะ

คือปาทุกอย่างใส่ เลยอะอย่างรุนแรง อืมอืม อืม
แล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเดบิวต์ด้วยสิ่งนี้คืออะไรอะ

เราไม่ได้แปลกใจกับการทำงานการแสดง

เพราะว่าอยู่ในกองมาตั้งแต่เด็กใช่ป่ะ
เรารู้อยู่แล้วบรรยากาศกองไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ สำหรับเรา อืม

ว่าอันนี้เล่นแล้วมันต้องมีสมาธินะมีอะไรอย่างนี้
เราก็จะจำเราก็จะจำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่าหัวใจหลักๆของมันน่ะคืออะไรมัน
มันเหมือนมันเหมือนเราเราเรานั่งอยู่ในห้องเรียนอะแล้วเราก็จะได้ยิน เราก็จะได้ยิน อืม ซึมซับ

การไปกองของตัวเองอะมันคือการไปสอบว่า
ไอ้ที่มึงรู้มาทั้งหมดอะที่จำจำ เขามาแล้วที่มาเจอเอง อ่า
เจอผู้กำกับที่สั่งเราเองจริง ๆ ไม่ใช่ไปแอบฟังเขาเนี่ย มันคืออะไร เออ
แล้วเวลาประมวลผลมันออกมาใช้จริงอะมันทำได้แค่ไหน
ฟังแล้วคิดตามกับฟังแล้วต้องไปทำจริงๆอะ
จังเลยอะทุกคนเราฟังเสียงสะอื้นแรกของกูอยู่

ประมวลผลภาวะนักแสดงอยู่เสมอ
จำคิวใช่ป่ะจำมุมกล้องจำ marking อะไรใดๆต่างๆ

บอกว่าเออดูอันนี้อันนี้เล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะจำคือพ่อเราเป็นคนให้ดูหนังฝรั่ง
แล้วก็คือ คือนอกเหนือจากความบันเทิงอะ อืม
ความเป็นผู้กำกับของเขา ความเป็นคนเขียนบทของเขา
เขาก็จะแทรกมาด้วยว่า เอ้ยมัน track กล้องแบบนี้มันอะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือไม่ได้ยัดอะนะแต่เขาก็จะแบบว่าเหมือนพากภาพ

เขาเรียนกันอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าแบบพ่อเราก็จะแบบเออเนี่ย
เห็นไหมพอถามอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องตอบตัดภาพไปเลย
แล้วให้ภาพมันต่อคือ เออเขาก็เขาก็จะบอกแบบนี้
ว่าไม่ต้องมานั่งนั่งเล่าทุกอย่างมัน เบื่ออะไรเออเขาก็จะเล่า เออ

มาเรื่องแรกปุ๊บโดนข่มขืนเอ้ยกู method

ข่มขืนแล้วไงตอนนั้นเป็นบ้าด้วย

ไม่เป็นไร ละครข้ามไป ละครเป็นแฟนตาซี
เดี๋ยวเราไปหนังเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเจอกูหนังเรื่องแรก

เราเชื่อว่าทุกคนอะเคย อยากแหละว่าแบบ อืมใช่
เฮ้ยมันดีมันอินมันม้วนตัวลงไป
แต่ว่ามันมันมีระดับเลเวล

ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่อิน มันไม่ใช่มันอืม
มันไม่ใช่เส้นทางเดียวของการทำงาน

ก็ต้องแบบเห็นใจเพื่อนร่วมซีนด้วย

เราก็เลยจะมี part ของการเป็นคนเบื้องหลัง อ่า

ที่เหมือนเจออาชีพที่มันเหมาะกับเราเลย

ก็ต้องนางนาคแหละเพราะว่าล่าคือสิบสี่ นางนาคคือสิบแปด อ่า
มันคือช่วงแบบแล้วแล้วในช่วงระหว่างสี่ปีที่เหมือนพันปีของฉันเนี่ยคือแบบ

เปิดมาด้วยล่าแล้วไงภาพภาพมัน สี มันเป็นอีกสีนึงแล้วโทนอะ โทนมัน ไม่ใช่อย่างเงี้ย นะโทนมัน ไม่ใช่แบบส้มๆเออ เออ ภาพมันเออคนอื่นเขา ใสๆสดใส สดใส อยู่ เออ เออ มันโทนมัน ไม่ใช่ อะโทนมันไม่ใช่อะคือ
สมวัยอะค่ะ แต่มันมันมันกึกกักมากตอนนั้นมันกึกกักมากๆ แล้วก็แบบ
อันนี้พูดในฐานะอาชีพนะ ในด้านอาชีพนะ คือมันต้องทำหรือไม่ก็ต้องออกไปเลยอะ

เพราะว่าคนใหม่มันเข้ามาตลอด

แล้วมึงต้องไปสู้กับรุ่นที่เขาเล่นได้แน่ๆอยู่แล้วด้วย

ตอนนั้นคือเหมือนว่าใช่เรื่องแรกแต่แม่งอาจจะเป็นแค่แบบ

แล้วก็อย่าลืมว่าฉันยังมีชนักติดหลังอย่างคือ

ลูกพ่ออะไรอย่างเงี้ยน้องพี่คือกูโดนแบบ กูโดนบีบหลายทางมาก
ซึ่งอันนี้บอกทุกคนไม่ใช่ความลับอยู่แล้วว่าเออมันก็
ทุกข์ทรมานนั่นน่ะเป็นการพยายามทำอะไรให้สมวัยแล้วเป็นไงล่ะ
อืม แต่ก็มีรูปใหญ่อยู่กลาง

ผิดที่กูนี่แหละไม่ match ไม่ match กับมันจริงๆ

ก็คือมันก็เลยเป็นความแบบรู้ตัวแล้วว่า
ไปสายสดใสเนี่ยก็ฝืน

เราจะไม่เข้าใจอะไรอย่างคือมันมันมีความ

การแสดงอีกหนึ่ง ใช่มันคือมันคือเป็นแบบว่าเออ

ก็ต้องทำท่าทางหน้าตาให้มันสดใสร่าเริง มัน
มันเป็นปัญหาในห้องอัดเลยเว้ย อ๋อ

ไม่รู้เลยเขามาหาเราทุกวันเอาดอกไม้มาให้

กูรู้คนธรรมดาไม่มีอยู่ๆใครเอาดอกไม้มาให้มึงจะบ้า

เออเขามาดักเจอเราทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว

แล้วเราต้องแล้วทุกครั้งที่ถ้าไปคอนเสิร์ตเราก็ต้องไม่รู้ทุกครั้ง

แล้วมันคือแบบนี่กูต้องพรีเซนต์ความไม่รู้อันนี้ออกไปเหรอวะ
อะไรอย่างงี้ไง แต่มันเป็น character ที่เขาอยากให้พี่ทรายลอง

มันต้องแบบ เออ น่ารักสดใส ถึงสี่สิบห้า

อะไรเงี้ยกูสดใสพอยังอะไรเงี้ยเออ

อะไรอย่าง งี้ไง เออ มันมัน มัน ยาวนานไหมช่วงเวลานั้นที่ที่ต้องทำ

แต่ว่ามันก็เลยทำให้ ผ่าน เวลามาได้ว่า นักร้อง สาว
มันต้องเป็นอย่างอื่นแหละ เออเออเออ
ทำเพลงก็ต้องไม่ใช่แนวนี้แหละ เออ

ปุ๊บก็มีโปรเจกต์นางหน้าเข้ามา อืม

แต่ว่ามันไม่ได้สั้นเป็นบ้าขนาดในเรื่องอะเนาะเออมันก็สั้น

ซึ่งสองสี่เก้าเก้าเนี่ย พ่อเราเป็นคนให้เสียงเป็น อืม

ปรากฏการณ์ สุด สุด มันมันดังมาก ใช่ไหมยุคนั้นเพราะว่า
มันทำให้หนังไทยกลับมาบูมอะ

พี่อุ๋ยก็บอกว่าจะทำนางนาคต่อ

คือคนเราแม่งไม่ถูกหวยสองครั้ง

มาเอาไรอะ มาเอาไรอะ เออมาเอาไร

ไม่รู้จะยังไงยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย

หนึ่งอะนะทรง เซิงดูไม่ผี เลย ไม่ผี เลย เหงา ตัวเองอ่า อ่า เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ

วินัยไกรบุตรไอ้ไกลขึ้นไปอีก
คือมันต้องย้อนกันไปถึงขนาดนั้นอะ

ทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องใน

ผมสั้น ฟันดำ

ตอนนั้นคือโดนสบประมาทให้ได้ยินเยอะมากๆว่าแบบ

พูดเลยว่ามันไม่ได้อะอุ๋ย

อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า คนยังไม่เชื่อด้วยเนาะ

นั่งถ่ายอยู่เป็นแบบพับผ้าอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเป็นเรื่องที่ถามว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วไง
ใช่ เล่ากันมาแบบไม่กี่สิบ อืม

แบบอาละวาดก็ไม่มี ก็ไม่ ก็ไม่

บ้ามันไม่มีใครตัดผมมาก่อน

บอกกันตรงนี้ก็คือเราไม่มีวันรู้หรอกถูก
มันอาจจะเป็น ยุคยุคนั้นจริงว่าในยุคนั้นมัน ยังไงใช่ไหม

สุดท้ายอะพอมันออกมาแล้วมันก็ work
แล้วมันก็เลย set tone อะไรบางอย่างของของของหนังพีเรียด
ของหนังผีของอะไรอย่างนี้ไปเลยเหมือนกัน
ซึ่งจะบอกว่าไม่ turn ก็ไม่ได้อะเนอะ

เอกร้อยล้านเด้อ อืมก็คือเป็นช่วงพีค เลยใช่ เออ
ก็พีคแล้วมันก็ตลกว่าพอพอมันพีคไปแล้วอะ
กลายเป็นว่าหนังทุกเรื่องดูเหมาะกับเราไปหมดเลย
คนที่เอา มาเสนอก็คือแบบ อันนี้เหมาะกับใส่ไม่ อืม อืมอืม
แต่ก็โอเคไม่หรอกแต่ว่าช่วงนั้นมันเหมือนว่า พอ period มันได้อะทุกคนก็ก็ period กันไง เข้าใจอืมอืม
ซึ่งแบบอาสายหน้าไทยกูแดกขาดแน่นอน
แบบว่าอ่ายังไงฉันก็ชนะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย อะแล้วหลังจากนั้นมี turning point อีกไหม
ก็เป็นจุดที่เราเจอเฟรม

เหมือนกูคนเดียวสามารถหักคอคนได้ทั้งโลกแบบ

จนแบบว่ามาอันนี้เราก็บทอะสนุกสำหรับเรานะตอนที่อ่าน
ติดอย่างเดียวเลยคือที่เขาส่งมาให้ตอนแรกเขาจะให้เราเป็นผี

เราเราขาดลมหายใจมานานมากเกินไปแล้ว
อ มันได้เป็นแบบคนที่อายุเท่าตัวจริง เท่าตัวจริงเป็นโอเคถึงจะเจอผีซึ่งเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติก็เถอะแต่อย่าง
ซีเรียสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เออแต่สนุกมาก
เป็นเรื่องที่เราถ่ายแล้วเราก็สนุกเพราะแบบเออมันคือการสร้างเซตแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำแล้วก็ดำลงไปแล้ว
เล่นแล้วก็คือแบบมันจอย แล้วเราก็แบบว่า ในเรื่องนะ ถ้าแบบว่ามันหนีออกจากห้องน้ำที่แบบอยู่ๆน้ำท่วมไม่ได้นะ เราก็ต้องตะกุยแล้วแบบเล็บเราก็จะต้องสีลอก

แรกของฉัน เ ดี๋ยวนี้ไม่ไม่ทำแบบนั้นแล้ว เออ แล้วก็มันรายได้ดี เออ เป็นหนังที่แบบโอเค อืม อืมอืมอืมอืม
ก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นหนังผีของกูขึ้นไปอีก แต่เล่นเป็นคน อ่าอ่าแต่มึงได้เล่นเป็นคนไง
แต่อยู่ในหนังผีก็จะนับเขาก็นับถัดมาจากนั้นก็จะเป็นละครและละครละครละครซึ่งก็แบบ เออ ต่าง
ก็จะเป็นยุคนวลนิล ละครละครละครละครละครต่างๆ แล้วก็นเรศวร เฮ้ย แล้วก็จะ อ่า เฮ้ย

จริงแล้วไม่เล่นแล้วมีงานอื่นไหมก็มี

แต่ว่าแบบก็คือดำปึ๊ดแล้วก็เจ็บตัวอยู่ตลอดเวลา
เป็นแผลเป็นอะไรอยู่อย่างนี้ตลอด

คือถ้าอยู่ในวัยนั้นอีกให้ไปเล่นอีกก็เล่น

ระหว่างที่อยู่ในกองเนี่ย

เล่นไปสัก ผ่านไปหลายปีละ

ซึ่งพอท่านมุ้ยรู้คือสาบแบบ
สาบเลยอะงอนอย่างแรงมากๆ

บทนี้มันเขาเรียกเป็นเป็นแบบ Oscar bait อะ
นึกออกใช่ไหมที่แบบว่ามัน
เล่น เออ รอหวังรางวัลได้รางวัล แน่นอน
กูไม่ได้หวังแค่กูเบื่อมาก

กูเบื่อจะฆ่าอย่างเงี้ยขี้เกียจจำคิวบูแล้ว ขี้เกียจขี่ม้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วมันไม่ให้ไปทำอย่างอื่นบ้างดีวะอะไรอย่างเงี้ยคือเออมันคืองาน

อย่างเงี้ยไม่ได้ละ อันนี้ถือว่าอันตรายละเออ
แต่มันก็ต้องทำอะไรอะทำอะไรที่มันแบบฉีกไปจากเดิม
แบบไม่รูทีนอะ เอออะไรเงี้ยคือตอนนั้นคือกูแบบกูไม่ไหวแล้ว อืม

ใช่ใช่ใช่ใช่มันคือ feel นั้นมันคือมีตารางแบบนี้เลยเว้ย

ถ่ายรายการเสร็จเก็บผ้าแล้วก็ไปทีวันจันทร์ โอ้
มันคือมีสามเดือนอะ ที่จะต้องเป็นอย่างเงี้ย อืมหายไปเลย
ตื่นตีเอ่อตื่นตีสี่เพื่อแบบมานั่งโง่ๆสักพักสำรวจแผล
เป็นไรวะโอเคไม่เป็นไร
อาบน้ำเอ่อตีห้ารถรถมารับหน้าโรงแรม
ก็ไปกอง ใส่แพ้มวยผม เปลี่ยนชุด อืม อืม

ชุดเดียวมึงแม้แต่ชุดกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลย

ไม่ได้คิดว่าท่านจะเคาะชุดนี้ท่านเคาะ
ยาวไปเครื่องแบบเลยยูนิฟอร์มมี มันก็

มันก็คอนไปเรื่อยแล้วคอนเลือดอีกไง เลือด อืมอืม
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นในหนังอะมันคือสงครามเดียวกัน อ่า
ดังนั้นเลือดเหงื่อทุกอย่างมันคอนหมด
แต่ว่าเวลาถ่ายจริงอะแม่งคือแบบชั่วนิรันดร์อะ
เราก็อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นขึ้นมาเสร็จมาแสงหมด
ไปแยกย้ายกลับแกะแกะมวย ผมตัดกิ๊บออกอืม
แกะ คือมันมันเหมือนเป็น auto ไปแล้วอะ
ยกเว้นทุกๆวันศุกร์ที่จะเอาผ้ามาซัก
แล้วก็อ้อวันนี้ศิลปินคือที่จัดสีคอนเสิร์ตคือใคร

เคยทำงานก็มาสมัยซิกหกตายท้าตาย
แล้วก็แบบ แต่ตอนแกมาทาบทามก็คือแบบ
ตัวบทของทรายตัวละครเราอะ
อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เป็นตัวเมนขึ้นโปสเตอร์

ฉันมาถึงพี่ใหม่เอาเอาบทมาว่าไง

ยังไม่รู้เลยว่าเป็นว่าเป็นกะหรี่ทำอะไรเล่นเล่น
เล่นเล่นเล่นเล่นเล่นแต่เพราะว่าแปลว่าพี่เห็นว่าหนูสวย

มันไม่เหลือความเฟมินีนอะไรในตัวแล้วอะมึง
มันแบบ มันลบลบอะ เออ
มันแบบตากแดดดำปึ๊ดเลยอย่างเงี้ย ตัวดำ

กูก็แบบ อะไรวะ กูก็รีบไงเออ

เนี่ยนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ

ถ้าได้เข้าชิง ถ้าได้เข้าชิงอะไรก็ตามอืม

เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปเล่นเพื่อจะ

แต่จะไปบอกว่ากูเบื่อกองนเรศวรก็ก็น่าเกลียด
แต่ก็เบื่อมันนึกเบื่อมันมันซ้ำอะ
มันแบบเล่นจนจนแบบตั้งแต่ยี่สิบต้นจนเบญจเพส
จนแบบว่ากูจะเข้าสามสิบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปเป็นนาคปรกที่ก็ถือว่าทุกวันนี้มีแม่งยังวนมาอยู่เลย

ก็สนุกอยู่ดี ตอนนั้นก็จะได้แบบได้ดราม่าแบบรสชาติแปลกใหม่
เข้ามาจากสิ่งที่เราไม่ได้ก่อ จะเป็นจากบทของเราอะไรเงี้ย
ว่าแบบอุ๊ยฉันโดนเยอะมากตอนนั้นแบบ
เกิดมาเป็นผู้หญิงก็แย่แล้ว
ถือว่าแบบไม่มีบุญแบบได้บวช แล้วยังจะเล่นเป็นกะหรี่ที่ไปทำลายศาสนา
คือเข้าใจว่า เออเขามีสายแบบ สายอย่างนี้อยู่ เออเออเออ อ่

อคือเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แล้วแต่เลย
เพราะตอนนั้นคือสายศาสนาเนี่ยแอนตี้ มากเคนแบบมาก อืม

ตอนนาคปรกอะมันแบบมันโดนไม่ให้ฉายเลยก่อน
แล้วก็เอาไปตะเวนฉายเพื่อทำเขาเรียกว่าอะไรวะ
ที่พี่ปัดต้องเอาไป พี่ปัดต้องเอาไปฉายเหมือนฉายโชว์อะฉายให้ดูว่าเฮ้ย อ่าอ่า มันมี

อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่กว่าหน้าหนังสือพิมพ์ที่เป็นข่าวอะวะ อืม
มันก็ไม่อันนี้มันโหดๆกว่านี้ก็มี แต่ว่าคนมันไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนจะโดนสูงสุดป่ะโดนสิบแปดป่ะ วะ ฉันจำไม่ได้เป๊ะๆละ ใช่ ใช่ อืม
เพราะว่าระยะเวลาจากวันถ่ายกว่าจะมาถึงวันฉายมันก็ค่อนข้างเนิ่นนานอยู่อะไรเงี้ย
ก็โอเคผ่านไปเรียบร้อย แล้วก็ได้รางวัลจริง ๆ ขอบพระคุณทุกท่านณที่นี้นะคะอืม
แต่ที่ไปไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ ไม่ ให้เกียรติ อะไร แต่ว่าเป็นคำมั่นที่แบบ อืม ให้กับ ท่านไว้เออไม่ ได้ยิงอะไรอืมอืมอืมอ๋อก็ยังคีม ไว้
ว่าจะไม่ไปก็จะไม่ไปจริงๆ เพราะตอนนั้นก็คือยังถ่ายนเรศวรต่อ
กลับไปถ่ายนเรศวรต่อเลยนะแกก็งอนของแกไปต่อ แต่ว่าสักพักก็หายงอนแล้ว

นี่ไงเราเราว่าล่าสุดที่มาเริ่มหันมาเล่นพวกซีรีส์วา

พร้อมเล่นอยู่ตลอดเวลา พร้อมแบบดีดนิ้วพุ่งไปเล่นได้เลยอย่างนี้ เออ หันมาจ้า ซีรีส์วายต่าง
ที่เรียกว่า เราเป็นคนไม่แอนตี้กับช่องหนัง

อะไรเลยเว้ยเลย เพราะว่า ไอ้อย่าง อย่าง เปิด กว้างเลย
เฟรมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเล่นเพื่อเงินเพราะว่าอยากได้ตังค์เนี่ยก็ก็เคยเล่นมาแล้ว แล้วก็เวลาคนมาสัมภาษณ์ก็บอกไปด้วยว่าก็ พ่อป่วยอะค่ะใช่

มึงเอาทรงไหนอีกอะไม่มีทรงแล้วเลยทีเนี้ยมันต้องทำก็ต้องทำเลยอย่างเงี้ย
มันก็เลยเหมือนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีพื้นที่ที่ยังไงเราก็สนุกได้อะ
เขาไม่ได้ให้เราไปทำอย่างอื่นที่เราทำไม่ได้ด้วยซ้ำ
มันก็เป็นงานที่มึงต้องทำได้อยู่แล้วนั่นแหละเพียงแต่ว่า

อะไรเงี้ยซึ่งแบบเจอโลกแห่งความเป็นจริงปะทะหน้าแม่งแบบทีเดียวแม่งหายเลย
ขมขื่นนะขมขื่นในตอนแรกแต่แบบขมขื่นในที่เนี้ยก็คือว่า
พยายามหาคำตอบดีๆมาอธิบายเวลานักข่าวมาถามแหละ
ว่ากูจะตอบไง ให้กูดูไม่แย่ดีวะ ให้มันดูไม่แย่ อืม
ซึ่งค้นพบว่าบอกความจริงอะง่ายสุด จริง

ก็ อ๋อ ฉันยังจำหน้าอีตี้ที่มาถามนะน่าจะ เป็นอีตี้
เออ ว่าอ๋ออยากได้เงิน
ถามอย่างแบบทำไมถึงรับเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ไหม

ถ้าเราปั้นเราก็ต้องปั้นไปต่อแล้วเราแล้วเราก็จะขมขื่นว่า
เฮ้ยเคนมันแย่ขนาดเรายอมรับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ
บอกว่าหนึ่งเป็นดาราคือเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพไม่ได้เป็นอีเวนต์กูรับเป็นอาชีพ
มันต้องเป็นอาชีพแปลว่าเลี้ยงตัวได้

ซึ่งแบบ ก็นี่แหละ ตรงตัวที่สุดละ
แล้วชอบที่คุยกันก่อนที่จะมามาอัดเนี่ย

มึงก็ได้รับแบบเสียงชื่นชมจากคน
ว่าแบบเออเล่นเป็นแม่เล่นเป็นครูต่าง

เป็นแม่ก็เป็นแม่แบบที่กูแบบ

ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องสื่อสารกับผู้กำกับอยู่แล้ว

พี่อ้อมก็จะแบบว่าอยากได้แม่แบบแอมสวรักษ์ค่ะ อ่า
คืออย่างนี้กู กูก็ get กูก็จะ โอเค มี ธีม อืม อืม

หรือว่าแม่แบบอบเอื้ออยู่ตลอดเวลา

ครูวารีแบนมาก typical มาก
เราก็แบบเฮ้ยพี่ก๊อฟบททั้งหมดอะหนูว่าครูอะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนที่แย่เว้ยไม่ได้ผิดแต่ว่า

แต่ว่าวันนึงมีเด็กยกมือถามมันแค่ช็อกเว้ย

แต่เด็กก็ไม่ผิดกูก็ไม่ผิดไง
ดังนั้นคือเฮ้ยพี่กอล์ฟหนูว่าสักถ้าสักตอนสิบอะ

หรือว่ามันมีจุดที่เฮ้ยถ้าอันนี้เราว่าผอทำเกินไปแล้วว่ะอะไรเงี้ยคือ

ได้ เราเล่นแบนก็ได้
อยากได้ใหญ่แค่ไหนอะ ก็ได้ อืม

แล้วก็ไม่ต้องเป็นเล่นอะไรที่เหมือนตัวเองตลอดเวลา

ก่อนที่จะไปถึงห้าคำถามเนาะ เออ อืม

อยากจะให้ย้อนหน่อยว่าเออมาเจอ

เคนเจอทรายในจอครั้งแรก โอ้โห

น่าจะเป็นนางนาคเท่าที่เคนจำได้ คิดว่า อ่าฮะ

ฉันก็แบบเดี๋ยวนะ ตอนหนูเรียนฟิล์มอะ

หรือห้าศูนย์เลยประมาณ อะไรคือนึกออกไหม เออ สี่เก้าเลยเหรอ

แล้วก็แบบ อุ้มท้องไปดูก็ไม่ไม่ไม่ไม่น่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อพอดีอาจารย์เอามาเปิดในคลาสดูกับแม่
ก็มี เป็นแบบaesthetic ใดๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ การศึกษา
จำไม่ได้ คือมันเก่าจนแบบมันคือจำได้ว่าแบบ เออ มันเนิ่นนานจนแบบว่าแต่ที่แน่ๆคือดูไม่ได้ทัน original ที่แบบใช่ไหมมัน เนิ่นนาน มาก

ใช่ประมาณปี นั้น ใช่ ซึ่งเคนคิดว่าน่าจะโรงเรียนเอามาเปิด จำได้แบบ

เท่าที่จำความได้หรือไม่ก็แม่เปิดให้ดูอะไรเงี้ย

ยดูแล้วแบบน่ากลัวมาก
อื่นๆอะมันกลายเป็นว่าแม่นาคเวอร์ชันอื่นๆมันสด

สดใส เออมันสว่างมันสว่างมันสว่างไปเลยไงมัน สว่าง

นอกจอ เอาจริงๆปะ เออ

ไม่เคยเลยไม่เคย เลย ยังไม่เคยทำงานกัน เคยปะวะ อ่าไม่ เคย เลย อืม อืมจริงๆเคย

แต่เคยเจอพี่ทรายครั้งหนึ่งแล้วเป็นครั้งที่จำได้เพราะว่า
เหมือนวันนั้นไปหอศิลป์เจอพี่ทรายในร้านหนังสื

พี่ชายเข้าไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันจะมีร้านหนังสือในหอ

จำได้ว่าเออก็เดินเข้าไปก็เดินไปดูหนังสือ
พี่ทรายนี่หว่า อ๋อ เออแต่กูไม่รู้จักเขาด้วย อืม อืม เออเออ

งานเหรอคะ ไม่ใช่ ค่ะ ส่วนตัวล้ ไม่ใช่
ล้วนๆ เออเออเออ เราเห็นทุกอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้
นี้มีคนมาขอ เออเออเออ

คือบางทีเจอหน้ากองแล้วคนมาขอถ่ายรูป

อะไรอย่างเงี้ยเออบางทีมันมีมันมีอย่างนั้นอยู่เออ ชอบ

ใจแตกเนาะดูแต่เด็กอะ ไม่สิก็ไม่
ไม่ได้แต่แต่ไม่ได้ตั้งใจดู
ก็คือเหมือน ผ่านๆ เขาเปิด เขา เปิดก็แบบ เฮ้ย ผ่านผ่านเขา เปิดเขาเปิดเขา เปิดเราก็เออ
แบบมันมีแบบตัวละครอย่างนี้อยู่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนั้นเด็กๆไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้เท่าไหร่ อืมอืม
แต่ถ้าเจอนอกจอก็คือตอนนั้นเป็นนักเขียน ตอนนี้ก็
เป็นนั่นแหละแต่ว่านักเขียนในนิตยสารภาพยนตร์

กูคิดคำอยู่นานมาก คอลัมนิสต์ใช่ เออ โอเค เออมึงก็ นะคิดนาน เออ ก็มาสัมภาษณ์นาง
ตอนนั้นก็คือเล่นเรื่องเฮี้ยน อืม แล้วก็ถามคำถามประเภทว่าแบบทำไมถึงรับเล่นบทนี้ ใช่ เออเอามัน

มันก็ต้องถามแบบว่าเรื่องตัวละครเรื่องอะไร
จำได้ว่าธีมวันนั้นคือเป็นแบบเจ้าแม่หนังผีไง
ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องผีๆทั้งหลายแหล่

ปกตินักข่าวหรือคอลัมนิสต์กับนักแสดงอะ
มันมาสัมภาษณ์เสร็จแล้วมันก็จบใช่ป่ะมันก็จะแยกย้าย

อุ้ยแล้วแล้วคือเราอย่างอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่า

แก่แบบแก่แก่กว่าแบบแก่กว่าเยอะๆเลยอะ

มันเริ่มเข้ามาทำงานแล้วมันทัน มันทันรุ่นกัน อ่า

แบบคือเพราะมันเชื่อมาจากความแบบไล่รุ่นกัน

ผมก็ หลายปีแล้วนะเป็นสิบ สิบปีอืมอุ้ย

จนถึงวันนี้ที่เราชวนมาอัดรายการไง

เพราะว่าเพราะว่านอกจากที่เขาเป็นแบบนักเขียนสาว
แล้วเขาก็ยังเป็นคนทำพอดแคสต์อะไรของเขาด้วย

คือแบบฉันฉันทำอะไรเยอะมากจน

ในเมื่อรายการของเราชื่อมนุษย์ดูหนังเนาะ

มัน ทำให้แบบมันสะท้อนตัวตนของคนคนนั้น ประมาณหนึ่ง อะ ใช่

แล้วเราเป็นคนใจกว้างกับหนังมากเลยนะ

ฉันคือผลผลิตจากวงการอะ
เออฉันคือผลผลิตจากทั้งครอบครัวด้วย

เราจะมีความเอื้อเอ็นดูหนังในทุกช่องแหละ อืม

แบบสายรางวัลสายลึกสายโชงช่าง

แต่เราแบบชอบแบบ

เราเรากลายเป็นว่าเราชอบหนังในยุคแบบว่า เก้าสิบ หรืออะไรอย่างงี้ไปเลย
มันเป็น ช่วงวัย ใช่ มันเป็น ช่วงที่เรา โตมา ที่เราโตมาใช่ ไหม ช่วงไทำลายหนัง
มัน มัน มันก็เหมือนกับเพลงที่เราชอบฟังอย่างนี้ไหม

ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโลกมันเป็นแบบนี้ได้
มันทำแบบนี้ได้ มันเล่าเรื่องแบบนี้ได้ อืมอืมอืม
เพราะรู้สึกว่ามันมันมันทำได้มันเท่มันมันเป็นยุคสมัย
แล้วมันเป็นหนังรักสำหรับเรา ในตอนจบ อ่า
ดังนั้นเราเราจะมีแนวโน้มที่จะชอบหนังของการค้นหาอะไรบางอย่างอยู่แล้ว ใน อืมอืม
แล้วในยุค เก้าสิบ แม่งก็เป็นยุคของการที่เล่าหนังแบบเนี้ย
ตัวละครอาจจะแบนคือถ้าน้องๆในยุคนี้ไปดูก็อาจจะรู้สึกแบบไม่หลากหลายว่ะ

อะไรเงี้ย แต่อันนั้นมันกว่าจะได้ไปดูหนังสักเรื่อง นึง ที่เขา เอาเข้ามาเออ ไม่เห็นมีอะไร อืม อืมอืม อ่าความทรงจำด้วย อืม

มันไม่ได้ง่ายมันมันพิเศษพอสมควร
มันมีฉันจำได้ว่าบ้านเราอยู่เมืองนนท์

อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันจะพิเศษสำหรับเราที่แบบ

หนังยุโรปมันก็แบบก็หนังยุโรปอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า เฮ้ย อันนี้ดีจังเลยอะไรอย่างงี้ไง เออเนี่ยมัน อืม

มันมีเรื่องของประสบการณ์ มันมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ

กูขับรถมาเอ็มโพเรียมทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่อะเออแต่มันก็พิเศษสำหรับเราเสมอ
การได้นั่งแบบดูอะไรแบบนั้นในยุคนั้น
นั่นเราถึงบอกว่าเราเป็นคนเอื้อเอ็นดูหนังมาก

เขาก็ม้วนตัวลงไปกับ มันอืม

นักแสดง มีหนังหรือซีรีส์หรืออะไร อืม

มันจะเป็นเฮือกๆมันจะมาเป็นเฮือกๆ

หยุดเถอะ มาเรา มาทางทางของ เรามา อะไรอย่างเงี้ย เออแบบ เออ ไม่เป็นไร ก็ได้ เออเออ อืมอืม
พอถัดมาช่วงหนึ่งก็จะอยากเล่นตลก

น้อยเกินครึ่งอะก็จะรู้สึกอินกับเราอาจจะ ไม่ได้ ร้องตามแต่ก็ เข้าใจอยู่ ถึงความ ขมขื่นของเรา แต่มึงเล่นตลกยังไงให้คนร้อยคนขำได้อะ กูได้ยี่สิบคน อ่า ว่า เศร้าอืมอืม อืม เออ
ก็หรูแล้วอะ แต่น้าค่อมทำได้ไง เกินครึ่ง ห้าสิบเจ็ดสิบจนถึงร้อยแกทำได้ น้าค่อมโกะ เออเออ อืม

ว่าแบบ อ่าใช่

อีนี่มาแล้วแบบเรื่องเปลี่ยนทิศทาง
ไม่ได้อย่างใจมายืนฝั่งคู่จิ้นฉัน

มันได้เข้าไปอยู่ในจักรวาลของเขา

เหมือนเป็นข้อยกเว้นเบาๆมั้งอันนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่ากูด้วยมั้งเออด้วย position ของบทอะมัน
มันก็ยังเป็นเราได้ด้วย เออ แล้วก็ยังอยู่ในจักรวาลที่มันก็เรียนรู้ไปพร้อมตัวละคร อืมอื
คือไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่โอม หรือว่าเป็นครูวาลีอะมันก็เป็นการโตกันไปของแบบพร้อม ๆ กับตัวละคร
แล้วก็ตัวเราด้วยที่จะได้เห็นว่าน้องๆเขาทำอะไรกันในทุกวัน
อะพอดีไหนๆข้อสามมันเกี่ยวข้องกับการเป็นนัก แสดงนี่แหละ ก็ relate กันนิดหน่อย อยากให้รีวิวการเป็นนักแสดงใน มันก็ relate กัน อืม
เคน ในฐานะที่แบบ เออ เออว่าแบบเธอเป็นนักแสดง รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้สึกแย่กับการที่คนเห็นเราเป็นสินค้า
เว้ย อืม อื อืมน่าสนใจนะ
คือคือเราอาจจะโตมาในยุคที่ไม่ได้ต้องตัวตนหรืออะไรมากมั้ง
คือเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่อยู่หน้ากองมึงจะไปเป็นอะไรมึงก็ไปเป็นดิ อืม
แล้วตอนนั้นมันง่ายด้วยซ้ำเพราะมันไม่มีกล้องจับ
ไม่มีแพลตฟอร์มโซเชียลอะไรใด

คือมันมีเรื่องเยอะมากที่ดารายุคเราถ้าทำแล้วยุคนี้โดนแหกเนี่ย

ของ เรื่องของ วิธี คิดของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบ ยุค สมัยเออ อืมอืมอืมอืม
เลวมาก เออแต่

อันนั้นคือ คือเวลาเวลาที่คนแบบ มันไม่มีตัวตน น่าสนใจ

ถ้าเขาจะเห็นเราเป็นสินค้าที่ขายได้ เราไม่ได้รู้สึก

มันเหมือนเราขายของนั่นแหละ ขายของประเภทหนึ่ง เออ

ที่ช่วงช่วงแบบช่วงปีโควิด ที่มันไม่ได้แบบมีกองมีอะไรใหม่ๆใช่ไหม
น้องๆอาจจะจำเราใน part ของการออกมาเคลื่อนไหวหรืออะไร อืม

คุณเป็นอะไรก็ได้แล้วทำทุกอย่างได้พร้อม ๆ กันดิ

ดังนั้นเราทำทุกอย่างพร้อมๆกันไปได้
เราไม่เชื่อของเรื่องของการแบบ ถ้าทำไอ้นี่แล้ว
ค้าจะไม่เป็นมึงเลือกเป็นดารา มึงคือสินค้า ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถ้าไม่อยากเป็นไม่ทำ แล้วถ้าทำแล้วต้องทำให้ดี นี่คือเรานะ เออ ต้องบอกแบบนี้ มันเป็นมันเป็นที่วัยกูเหรอ อืม อืม อืม อืมอืม
ไม่แต่ว่า แต่ว่าจริงๆเราคิดว่าแนวคิดแบบนี้มัน ก็เป็นเรื่องที่ถูกหมายถึงว่าก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเราเราก็ขายขายฝีมือการแสดง

ตัวตนของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องยอมทำอะไรก็ได้
ไปกองเขาจะทำยังไงกับเราก็ได้

ในฐานะที่เราขายทักษะเป็นอาชีพ อืม

เราก็ต้องมีเวลาเลิกของเราแค่ ไหนยังไง อืม

ซึ่งก็จะบอกว่ามันดีขึ้น
จากยุคที่เราเริ่มเข้ามาทำงานมากๆแล้วอะไร

มันก็เราไม่ได้เราไม่ได้ขนาดนั้น

จริงๆแล้วมันเป็นได้พร้อมๆกันทุกอย่างเลยเว้ย
มันอาจจะเป็นความความเขิน
หรือการโดนสาปอะไรบางอย่างของอาชีพแหละ
ที่ว่า พวกมาเป็นดาราก็ขายหน้าตา

มึงต้องแบบ เป็นชิ้นเป็นอันสิต้องมีบริษัท เออ
สี่ต้องมีแบบว่า ความยั่งยืน ความกดดัน

ดังนั้นคือ มันปฏิเสธการเป็นสินค้าของในทุกๆวงการ อืม

แล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเขินกับการประกอบอาชีพสุจริต
อะขอปิดด้วยสองคำถามสุดท้ายแบบสั้นๆ

อยากรู้เพราะว่าในฐานะที่ฉันก็เป็นแฟนรายการอร่อยสร้างภาพ
อยากเห็นให้มึงกลับมาทำอีกอะไรเงี้ย

ยากว่ะ นี่กูบอกตรงๆเลย ยากยากเพราะว่า
มันรายการมันเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้อร่อยอะ
แล้วฉันก็ไม่มั่นใจว่าบางทีการตอบปุ๊บปั๊บกันอย่างเราเพื่อน
หรือว่าไวป์ในรายการตอนนั้นน่ะ
มันจะโดนสาปไหมในยุคนี้นี่พูดกันอย่างตรงๆเลยนะคะ
ว่าบางทีเราก็เล่นกันแบบ

ใช่แต่เราก็เราก็จิกกันแบบบางทีมันก็ไว

แต่ทันทีที่มันมีสายตาของบุคคลที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาดู

เราเบื่อดราม่ามาก

แล้วเราเบื่อด้วยการคาดหวังที่ว่าทุกดราม่าจะต้องเราจะต้องตอบ

มึงโกรธกูเพราะอะไรกูก็ไม่เข้าใจ

แล้วเหมือนตอนทำวันนี้ก็ดราม่าเยอะเนาะ

ยๆก็ดราม่า อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ใช่ มันก็จะ มีอะไรแบบกระจุกกระจิก
ซึ่งเราเป็นคนไม่ขี้อธิบายอะ
ไม่ว่าจะเป็นดราม่าอะไรก็ตามบนโลกนี้ก็เออค่ะ
คืออธิบายไปมันก็มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมา
นอกจากทำให้ดราม่าแม่งยาวขึ้นเรื่อยๆอะเออ

เอออย่างเงี้ยแซบเอออย่าง เงี้ย แซบเอออย่างงี้จะ แซบ จบ เออ
อันนี้ก็คือปล่อย เออให้มันเป็นแบบให้เป็นความทรงจำ
ลับกูเป็นแฟนคลับ กูชอบ อืมไม่เออขอบคุณมากค่ะ

พิ่งคิด ได้ตะกี้ เลยเพิ่งคิด ได้ตะกี้ระหว่างนั้นคืออ่ารู้ว่าอยากรู้ว่า อ่า

พี่สายน่าจะผ่านแบบบทมาโชกโชนเยอะมาก
ก็เลยคิดว่ามีตัวละครตัวไหนไหม
ที่แบบว่าตัวละครที่มันแบบพอเราได้เข้าไปถึงเขาแล้วอะแบบเขาได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือแบบว่าเขาได้เข้ามาอยู่ในตัวเราโดยที่เราแบบว่าเออบางทีเราก็แบบไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยเออเขาเปลี่ยนเราอะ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
เพราะว่าเราแค่กูต้องเล่นให้ได้ตามที่ผู้กำกับต้องการ
ทุกครั้งที่เล่นกับม้า มันจะมีความทิ้งความรู้เดิมบางอย่าง อืม
แล้วก็เริ่มกันใหม่ ช่างมันกูไม่ต้องแพลนไว้ อืมอืม
มันมี plan บ้างแหละอย่างอย่างที่เราบอกเห็นนั่นแหละว่าอ่า
ยังไงกูก็ต้องจำ blocking จำอะไรนู่นนี่นะ
แล้วรู้สึก เออเราก็ห่วยก็ได้ป่าวะ

แล้วเราก็จะค่อยไปด้วยกัน
คือแต่ก่อนนะเราเราค่อนข้างติดกับการแบบ

คือเป็นความกดดันตัวเองว่า ถ้าแบบ
ถ้าทำอารมณ์ซีนร้องไห้ มึงต้องทำให้ได้ภายในสิบวิ

กูก็ยากแล้วยาอีก

แล้วช่วงนั้นมันแบบเรากลัวมากว่าจะไม่มีคนจ้าง

คำว่าเล่นไม่ได้แม่งก็คือเล่นไม่ได้ถึงที่สิ่งที่มึงตั้งเอาไว้เองด้วยซ้ำ

แต่ว่ามันเป็นเป็นความเครียดของ ช่วง ช่วงป่วย อะ อืมใช่ อืมอืมอืม อืม แล้วตัวละครมันก็ยิ่งไป trigger ด้วยปะ
แล้วตัวละครมันก็ยิ่งแบบ บทก็ขยี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยบทก็ขยี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายไอ้ตัวละครที่เล่นเป็นคนห่วยๆอะ
ทำให้เรารู้สึกโอเคเว้ย มัน unlock เรา คือต้องยกความดีให้กับคุณชูเกียรติอะเนาะเพราะคุณชู เกียรติเป็นคน เขียนบทด้วยมัน unlock เราอืม คุณ ชูเกียรติ คุณชูเกียรติ

ซึ่งฉันว่านางก็ไม่รู้หรอกว่านางทำอะไรลงไป

การเป็นนักแสดงมันก็จะเจอพบเจอกับอะไรแบบนี้ไงถูกไหม
ในวันที่แบบเฮ้ยมีตัวละครคุยกับเราว่ะ
หรือเราได้ unlock บางอย่างจากบางตัวละคร

ใช่เพราะว่าทันทีที่ตัวละครกล้าสารภาพ ว่ากูห่วยอะ เราก็ต้องสารภาพไปพร้อมมัน เคน เราเรา เขามาแล้ว อะเราก็ต้องรู้สะเรา ก็ต้องปล่อยไปแล้วแบบเออมันจริงมันจริงมากๆอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม อืม ใช่เออเพราะว่าเขามาแล้ว เราเออเราก็ ต้องไป เออ

ว่าเออบางอย่างเราก็ทำแล้วมันก็ไม่ได้อย่างใจว่ะ
มันแย่ว่ะมัน โน่นว่ะมันนี่ว่ะอะไรเงี้ยแล้ว อืม
แล้วมันก็เบาลงไปเยอะมากๆ อืม

ได้เห็นหลายๆมุมของมึงที่กูไม่เคยรู้

ไม่เพราะต้องคิดว่ามันรู้จักรู้จักกันมานานมากอะ เนาะ ใช่
บางเรื่องมันก็รู้แต่บางเรื่องมันพอมันเป็นเพื่อนมันไม่ได้ถามไง

ก็ต้องขอบคุณ เพื่อนรักขอ ขอบคุณ

แล้วก็ยังติดตามรายการมนุษย์ดูหนังได้อยู่เนาะ อื

ต้องดูว่าพี่เฟรมเขาจะไปล่อลวงใครมาได้ ใช่

แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเทปหน้าเราจะเชิญใครมา

ดิว่ามันถ้าคุยชิวอะเราว่าแบบหลายคนอยากคุยแหละ
ชิลไหมพี่สาย ถือว่าชิลเนาะ ชิล ชิลไหมล่ะคะ

อ่าครับ ก็ละล่ำลากันไป
เพียงเท่านี้ ขอบคุณด้วยนะจ๊ะ ใช่ครับ
ยินดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ

ไว้สวยซะด้วย เออ จบ จบปึ้ง